คุณผู้ชมฮะแม่ของเด็กนักเรียนชายชั้นมสองเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าโอ้โหช้ำใจเหลือเกินนะเมื่อเห็นคลิปนี้
ลูกชายโดนรุมแล้วโดนพี่มสามเป็นสิบอะ
พี่มสามรุมลูกชายของเธอในห้องเรียนนะฮะ
ชกทั้งต่อยทั้งเตะเสยหน้า
เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แม่มาเห็นแม่เอาเรื่องนี้ร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
ร้องสื่อแล้วก็ร้องตำรวจนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เป็นแม่
ของเด็กชายเอนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นม.
สองโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี

ถูกรุ่นพี่มสามรวมสิบหกคนคุณ
รุมทำร้ายนะฮะเตะต่อยคนละทีสองทีนะฮะ

ส่งต่อกันในกลุ่มไลน์ของโรงเรียน
ทำให้ลูกชายต้องอับอายหวาดกลัว

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แม่พาลูกชายเข้าร้องขอความช่วยเหลือ
จากผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดพี่เอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
และทีนี้ฮะพี่เอกพบก็รับเรื่องเอาไว้นะคุณ
พูดคุยกับแม่พูดคุยกับเด็กที่โดนก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะคุณเอกพบพาแม่และเด็กผู้เสียหาย
มาติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแล้วครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับน้องเอเด็กชายวัยสิบสี่ปี
น้องเอเล่าให้ฟังวันเกิดเหตุเจอกับรุ่นพี่ชื่อปอน
ชั้นมสามที่จุดจอดรถจักรยานยนต์ของโรงเรียน
แต่เขาเองไม่รู้จักกับรุ่นพี่คนนี้เป็นการส่วนตัว
ต่อมารุ่นพี่คนนี้เข้ามานั่งคร่อมรถจักรยานยนต์
จอดอยู่ของเขาและเหมือนทำท่าจะขี่รถออกไปนะครับ
โดยตัวรุ่นน้องหรือว่าเด็กชายเอที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
บอกว่าไม่ให้พี่พี่จะเอาของผมไปไม่ได้นะนะครับ
แค่พูดประโยคนี้ทำให้รุ่นพี่ชื่อปอนไม่พอใจ
เข้ามาหาเรื่องกระชากคอเสื้อแล้วก็ต่อยเขานะฮะ
ซึ่งน้องเอก็บอกว่าผมต้องการแค่จะป้องกันตัว
ผมต่อยสวนไปทีนึงแต่รุ่นพี่คนนี้สู้ไม่ได้
ทีนี้เขาไปบอกเพื่อนรุ่นมสามด้วยกัน
ทีนี้พอตอนเที่ยงพวกเขาก็ยกพวกเข้ามา
รุมทำร้ายผมจนได้รับบาดเจ็บตามคลิปนี่แหละฮะ
แล้วก็ข่มขู่ด้วยจะเอาชีวิตหากเขาไปแจ้งความ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้สภาพจิตใจของผมเนี่ยย่ำแย่นะฮะ

แล้วก็ต้องการย้ายโรงเรียนเพราะกลัวจะถูกรุ่นพี่ทำร้ายอีกนะครับ
เขาบอกสาเหตุมันมาจากแบบนี้คุณ
และทีนี้นะฮะเขาก็ต้องปกป้องตัวเอง
แล้วเขาไปบอกครูครูก็ไม่เชื่อเขา
ลงโทษเขาอีกต่างหากให้เขาไปเก็บขยะ
มันมีแชทที่เขาพูดคุยกับเพื่อนชั้นม๒ด้วยกัน
ที่เขาไประบายอารมณ์เนี่ยเขาบอกกับเพื่อนบอกว่าเนี่ย
เจอรุ่นพี่เนี่ย ชกต่อยกันตั้งแต่ตอนที่
รุ่นพี่ชื่อปอนจะมาเอาจักรยานยนต์ของเขาใช่ไหม
แล้วทีนี้บอกครูครูลงโทษเขา
หาว่าเขาชกรุ่นพี่ก่อนทำให้เขาโดนครูลงโทษ
ให้ไปเก็บขยะรอบโรงเรียน
เขาก็เลยแชทไลน์คุยกับเพื่อนบอกว่าเขาโดนแบบนี้
เพื่อนก็บอกเอ๊ะทำไมครูว่าแบบนั้นแล้วเองได้อธิบายครูไหม
ว่ารุ่นพี่เขาทำก่อนอะไรแบบนี้
น้องเขาบอกพยายามอธิบายแล้วแต่สุดท้ายเขาก็โดนลงโทษ
แล้วพอโดนลงโทษเก็บขยะเสร็จขึ้นมาที่ห้องเจอรุ่นพี่รุมนั่นแหละครับ อ๋อ เขาก็ขึ้นมาขับรถผมครับแต่ผมแบบห้ามเอาไว้ก่อน แล้วเขาก็เลยลงมาเขาก็เลยมามา
ไม่พอใจผมเขาเลยมาผลักผมครับ แล้วเขาเลยถีบผมถีบผมตรงนั้นเลยครับ ใช่ครับป้องกันตัวครับแต่ถ้าเกิดตอนเที่ยงผมอยู่ในห้องกับเพื่อนครับตอนแรกเขาเรียกไปคุยว่า จะจบกับพี่ปอนไหมผมก็บอกว่าจบครับ เราก็เลยเหมือนต่อสู้เขา
พี่เขาก็มาต่อยหน้าผมเลยครับ แล้วเขาก็พากันลุมหมดเลย ก็กลัวครับ เพราะว่ามีพี่มีพี่เขามาบอกว่า เขาจะแบบมามาเล่นผมอีกรอบหนึ่งครับ
มาทำผมอีกรอบหนึ่งแต่เขาจะทำนอกโรงเรียนครับ
เห็นไหมคุณผู้ชมฮะขนาดเคลียร์กันไปรอบหนึ่งแล้วนะ
รอบที่รุ่นพี่จะมาเอาจักรยานยนต์ของเขาไป
แล้วก็ครูก็เรียกมาเคลียร์ทั้งหมดก็ถูกลงโทษนะครับ

แต่ทีนี้ ช่วงบ่ายปรากฏว่ารุ่นพี่มาเอาคืนนะฮะ
พี่มสามมาทำร้ายเขารุมทำร้ายที่ห้องเรียนนะครับ
และทีนี้ตอนที่รุ่นพี่ออกไปนะคุณนะ
ก็ยังขู่เขาบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตำ
ไปแจ้งตำรวจนะเองโดนฆ่าแน่
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นว่า
กลุ่มนักเรียนมสามทำไมถึงไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และทีนี้น้องนักเรียนมสองไปทำอะไรผิดนักหนา
ถึงได้โดนรุ่นพี่รุมแบบนี้นะครับ

เหตุการณ์นี้สร้างบาดแผลในใจให้กับลูกชายเป็นอย่างมาก

กล้าออกไปไหนรวมถึงไม่กล้ามาโรงเรียนด้วย

ในฐานะแม่เธอก็เจ็บปวดหัวใจ
ยืนยันจะดำเนินคดีกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ
อกจากนี้แม่ยังติดใจครูที่โรงเรียนที่ไม่ให้ความช่วยเหลือลูกชาย

และกลับบอกให้ลูกชายเอาคืนรุ่นพี่ที่ก่อเหตุสิ

โดยการใช้นวมต่อยเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่คืน

มันยิ่งทำให้เกิดบาดแผลในใจของเด็กด้วย

เพราะว่าแม่มาเห็นคลิปนี้ด้วยตัวเอง
เหมือนกับพอรุ่นพี่เขาส่งต่อแล้วก็เป็นการประจานใช่ไหม
แล้วทำไมโรงเรียนถึงไม่เห็นโทรบอกเลยตอนที่น้องถูกทำร้าย
แม่บอกว่าเนี่ยคือโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์นะค่อยมาคุยมาเคลียร์กัน
ยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยวันจันทร์แปลว่าจะต้องมีความคืบหน้าแล้ว

ใช่กลุ่มเด็กที่มาทำร้ายลูกจะต้องมีอะไรแล้วแหละ
แต่พอโรงเรียนบอกว่าว่ากล่าวตักเตือนแล้วทำทันบนแล้ว
แม่ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแค่นี้เองเหรอ
แล้วความปลอดภัยของลูกแม่ล่ะอยู่ที่ไหนเพราะว่าตอนนี้น้องก็กลัวว่าเดี๋ยวรุ่นพี่จะมาขู่อีกนะคะ
มาบอกคุณเอกภพแล้วก็ไปพบตำรวจนะฮะฟังเสียงแม่นิดหนึ่งนะครับ พอเห็นคลิปแล้วก็ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ได้คุยแต่เขาต้องรับรู้ว่าพฤติกรรมลูกเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันมีบทลงโทษอยู่แล้วค่ะ
เราไม่โทษทางผู้ปกครองหรอกแต่เขาก็ต้องรับรู้
แล้ววันนั้นครูประจำชั้นน้องเขาไม่อยู่
แต่ครูคนที่รับเรื่องไว้ทำไมไม่แจ้งเรา

เราจะไปเอาเรื่องกับใครใครจะรับผิดชอบ
ส่วนคุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่พาผู้เป็นแม่
แล้วก็เด็กผู้เสียหายมาแจ้งความ
ไว้ที่ตำรวจสพธัญบุรีนะบอกแบบนี้

และอยากจะฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ

ซึ่งโรงเรียนต้องเป็นสารที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักเรียนทุกคน
เข้าใจว่าทางโรงเรียนอาจจะมองว่าเด็กม๓
อาจจะกระทบถึงอนาคตเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ต้องต่อมสี่ต้องต่อสายอะไรต่างเนี่ยนะครับ
แต่ก็ต้องมองถึงเหยื่อเด็กมสองที่ถูกกระทำด้วย
คุณผู้ชมฮะทีนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นแล้วฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสพธัญบุรี
จะมีการสอบปากคำเด็กผู้เสียหาย

ให้นำเด็กพร้อมผู้ปกครองในกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุ

ตำรวจก็ต้องเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ